กลับเข้าสู่รายการสุดฮาที่เอาราคามาเป็นเรื่องสนุก
เพียงทายให้ถูกว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
ตอบถูกครบแปดข้อก็รับไปเลยหนึ่งแสนบาท
คนไหนคือคุณฟาโรคนไหนคือคุณเล็กดาวิกา
ฟาโรห์คือคนที่สวยที่สุด พี่คิดว่าเป็นคนไหนคะ?

พี่ยังไม่เห็นใครมาเลยนะคะที่ว่าสวยที่สุดอะค่ะ อ๋อ หนูคือฟาโรห์ หนูหนูหนูหนูหนูคือฟาโรห์ แต่ชื่อฟาโรห์แต่หัวใจเป็นคลีโอพัตรานะคะพี่ โอ้ย ฟอสซิลตรงไหนของเธอที่เธอเหมือนดาวิกาไหนบอก โอ้ตายแล้ว เหมือนส่องกระจกเธอดูตัวเองที่กระจกหรือดูตัวเองที่ขันน้ำมนต์ แต่ เล็กที่ข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิมค่ะ ตรงหน้าหนูเลยพี่เป็กกี้ หนูเคยเจอตัวจริงแล้ว เฮ้ย กระจก

ของเล่นน่าเล่นครับผมแต่ข้างๆผมนี่หน้าเละแล้วนะครับผม เออน่ารัก น่ารัก และสิ่งที่ผมจะบอกต่อไปนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เป็นตัวต่อรูปม้าคอกม้านะครับผม
ของผมก็ตัวต่อเสริมทักษะเช่นกันครับ

คำถามข้อที่สามมูลค่า
ก็ทั้งสามชนิดสามแบบนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ

คุณตัดสินใจเลือกตอบสองครั้ง
คุณจะตอบข้อไหนคะ

อันนี้ต้องแพงกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
ห้าบาท ไปแปดพันไปอันนี้ไป

กว่าแพงกว่าแพงกว่า
ตัวช่วยจะศูนย์เปล่าหรือไม่

ตัวช่วยที่ใช้ไปศูนย์เปล่าแล้วกลับบ้านเลยนะคะ

ค่ะ

รับเงินสะสมไปแล้วค่ะ แปดพัน บาท

เงินสะสมเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ค่ะ ข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิม
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
เป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้น

คุณคะนี่คือคำถามข้อที่สี่ของคุณค่ะ
มีมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
แบบไหนราคาถูกที่สุดกันนะ
เอาล่ะคุณคะเคยชิมกันบ้างหรือยัง
เคยชิมนี่เคยชิมแล้วยังยัง ไม่

คือหนูจะบอกว่าปกติอะหนูอะจะไม่ค่อยคุ้นชินกับผลิตภัณฑ์แบบนี้

เพราะว่าหนูไม่ค่อยล้างห้องน้ำหนูหนูหนูจะล้างตู้เย็นมากกว่า

เพราะว่าบางทีพวกของสดของอะไรมันเน่าค่ะ

อันเนี้ยค่อนข้างตัดออกไปทีนี้เหลือสองอย่างตรงนี้

อันนี้เป็นแบบล้างล้างพวกแบบคราบฝังแน่นในห้องน้ำอะไรอย่างงี้

อันนี้แบบดักจับ คราบฝุ่นด้วย

อืมแล้ว ห้องน้ำ มันต้อง ถูกสุด ใช น้ำยาล้างห้องน้ำ อะมัก จะราคาถูก ที่สุดใน่

เธอจะตอบเลยหรือว่าเธอจะใช้ตัวช่วยอีกตัวหนึ่ง
เป็นราคาที่ถูกที่สุดคะ
หนูเครียดแล้วว่าอะตอบเป็นอันนี้แล้วกันค่ะ

งั้นพี่ขอเฉลยอันที่เธอคิดว่าแพงสุด

จะทำให้ฟาโรและเล็กดาวิกาได้ไปต่อหรือเปล่า
ราคาต้องถูกกว่าหกสิบเก้า

คือราคาที่ถูกที่สุดค่ะ

บาท เอาละค่ะในเมื่อผ่านข้อสี่มาได้นะคะ
ตัวเงินมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ

จะมีมูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาท

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
เฮ้ย
ลูกค้าที่ชอบกินกาแฟแล้วก็ลืมแก้วไว้ตลอดเล

ผมว่าจะขโมยของในร้านกินหลายรอบแล้วเนี่ย
ไม่ได้เดี๋ยวเจ๊รู้เป็นเรื่อง

เจ๊ไม่เคยสนใจร้านหรอก
เจ๊เราอะบ้าผู้ชาย จริงเหรอ

ผมเห็นเขาแอบยิ้มให้ผมอยู่เรื่อยอะ

ไม่ใช่อย่างนั้นนะผม ซักฟอก ไปไหนมาไปไหนกันมาเนี่ย

ด้วย เออ เนี่ยคนเราเนี่ย

คนเราเนี่ยมันต้องพกหินในใจธรรมะในใจ
วชมาไงเนี่ยทำไมพูดคำแบบนี้ได้วะเนี่ย
คนเรามันต้องมีธรรมะในใจพี่เบิร์ดนะคอม

ที่พูดนี่ถามว่าไม่เคยบวชไม่เคยเรียนกันเลยหรือไง
ฮะ ใคร กูน่ะเคยบวช

เอ้า กะจะบวชยันแก่ เอาแล้ว ใช่แต่ทหารเดินผ่านไง

ก็เลยไม่ได้บวชเลยสึกก็เลย
ถ้าไม่เคยบวชมาอย่ามาพูดเล่น
พี่เบิร์ดโธ่ทุกเรื่องพี่พี่บวชหรือเปล่าหรอก
ผมเนี่ยเหรอ จัดงานใหญ่มากด้วย จริง เออ
งานบวชผมอะใหญ่ที่สุดในตำบล
ล ตำบลอะไร แล้วอย่าไปพูด
นะ บางเจ้าฉา ตำบลอะไร
โอ้โฮบางเจ้าชาอำเภอถักไห่
น ฮะผักขายเยอะอยู่ โอ้โห

ใหม่ไม่เคยไปไง จัดงานใหญ่ขนาดไหน
จัดงานใหญ่มาก ทีนี้ดันมีปัญหากับหมอทำขวัญนะเด็ก
จะมีปัญหาหมอทำขวัญยังไงอะพี่

ลำโพงดังได้ยินกันทั้งหมู่บ้าน

พ่อนาคเอ๋ย
ตอนที่เจ้าเกิดมา
เจ้ากินนมมารดา
หรือกินนมกระป๋องแป้ง ถามอย่างนี้ได้ไง

เลยพี่ทำไม พี่ถามงี้อะอ๋อลงกระป๋องเนี่ยเหรอ นมกระป๋อง ไอ้แล้วก็บอกว่า

เนี่ยดวงคน

จะไม่ได้บวชก็ไม่ได้บวชขนาดจัดงาน

อะไรอะ เฮ้ย ใครวะน่ะ
หนูไม่ได้หรอ จำใครไม่ได้เลยอะ หนูนี่ เฮ้ยใครวะ นี่เจนไง เจน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่อยู่อยู่อยู่เฉยๆนะอยู่อยู่

บอกว่าว่าไงมันไม่มีหน้าโทรตามหมอปลาเลย โทรตามหมอปลา เออ ดู ไม่ใช่ โอ้โหหมอปลา
ทุ่งท่าเลย เออมึงเข้ามาแล้ว ใครเนี่ย
เจนไงทำไมพวกพี่จำหนูไม่ได้อะ โอ้โหแม่

เนี่ย หนูไม่ได้เดินมูลซอ ก็หนูอะไปซื้อ ที่ อะไรมันยังไง
ผมมือสองมา นางน้ เออ
ไม่มีตังค์ แล้วก็เนี่ย ระเบิด ใช่
ใส่หัวหนู โอ้ย เอาไปใช้ของแบบไม่ดูให้ดีก่อน แล้ว ใช่ใช้ของถูกแน่นอนเลย แล้วหัวหนูพังแบบ
ให้เส้นผมหนูกลับมาเหมือนเดิม
พ่อบอกได้เลยว่าเส้นผมหนูนี่ไม่สามารถมองเห็นภูเขาได้

ถ้าอยากจะผมกลับมาสวยเร็วนะ และน่ารักเหมือนเดิม
นี่ถึกถึกถึกถึกโป๊ะ
บำรุงเส้นผมนี่แป๊บเดียวกลับมาสวยงามเหมือนเดิม

แบบนี้ต้องกลับไปเปิดที่บ้านเลยเปิดกลางทางเลยก็เป็นเรื่องหรอก

บ้าหรือไงไม่ใช่จันตะครบ
อะเอางี้ดีกว่าคนกันเองเห็นว่าตังค์น้อย
นี่ไม่มีใครถูกกว่านี้แล้วพี่บอกได้เลย
ถูกกว่าสองคนนี่ โอ้โหนี่ มันเยอะ ไป อันนี้ถูกกว่าอันนี้ถูก มากอันนี้ถูกมาก ให้

นี่พี่ไม่แนะนำยังไม่รักกันจริงไม่บอก
อันนี้ถูกสุด ของพี่ ถูกสุด เดี๋ยวพี่สาให้ด้วย อัน นี้ถูกกว่า โอ้ยอย่าเพิ่งเถียงกันค่ะ เอาอันไหนก็ได้ไม่ไหวแล้ว ไปเดี๋ยวสาดแล้วน้าซอยให้เลย
ซอยอะไรซอยผม เอ้าจะบ้าเหรอตกลงซันซิลสามแบบนี้แบบ

มาอีกแล้ว อยาก
ก็ชวนญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิทสมัครเข้ามาลุ้นเงินแสนกับเราได้
ดาวน์โหลดไปสมัครเข้าร่วมแข่งขันในรายการได้ที่ เฟซบุ๊ก
แกงป่วนด้วนราคาหนึ่งแสนบาท
รอคุณเอาไปช้อปปิ้งให้มันมืออยู่ที่นี่
แกงป่วนด้วนราคา